ถ้ายังนึกไม่ออกว่าหน้าที่คืออะไร
น้องคนนี้ไม่ใช่หน้าที่หรอกครับเพราะแค่เด็กสองขวบ
แต่มันอยู่ในจิตใจของน้องเขา
พ่อแม่สอนมาดีนะฮะพ่อแม่เป็นกู้ภัย
น้องอายุสองขวบตามพ่อไปทำงานจิตอาสา
กลายเป็นภาพกู้ภัยน่ารักมาฝากคุณผู้ชม

ต้องมาทำงานจิตอาสา แต่มันน่ารักอะ ค่ะ
ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่เขาสอนมาดีด้วยครับ

ไปช่วยคนเจ็บดูสิโอ้ยมีเสื้อมีอะไรด้วยนะฮะ

เขาก็แห่ชื่นชมกันน่ารักจังเลยครับ

น้องลูกหมูเนี่ยเด็กหญิงกวิญญามรัฐ
ครบเบนจะอายุสองปีสองเดือนสองขวบสองเดือนนะฮะ

แล้วก็คุณเพ็ญพิมลนะฮะ
ทั้งคู่ก็เป็นตำแหน่งหัวหน้าจุดประจำการ
และพนักงานฉุกเฉินทางการแพทย์
ของหน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรี

ตัวเขากับสามีทำงานเป็นกู้ภัยสว่างราชบุรีมานานแล้ว
ตั้งแต่ตอนนู่นอุ้มท้องลูกหมูนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้หยุดการออกปฏิบัติหน้าที่เลย
คลอดน้องลูกหมูออกมาก็ไม่ได้หยุดช่วยคนครับ
แล้วก็พาน้องลูกหมูออกไปทำงานด้วยเสมอ
จนทำให้น้องลูกหมูเนี่ยเขาเรียกว่าซึมซับ
เรื่องของการเป็นคนจิตอาสาช่วยเหลือคน
ทุกวันนี้นะถ้าเกิดตัวเขาเองกับสามีนะนะฮะ
ไม่ยอมพาน้องออกไปทำหน้าที่นะ
น้องจะงอแงจะร้องไห้

ก็ไปกับเขาแบบนี้เสื้อชูชีพเอ่ย
ห่วงยางเอ่ยน้องไปช่วยคนด้วยนะฮะนะฮะ

มีสมาธิไม่วอกแวกนะ
ส่วนผลที่ทำให้น้องเป็นเด็กฉลาด
เขาบอกว่าเป็นขวัญใจของกู้ภัยด้วยกัน

จนถูกขนานนามว่ากู้ภัยตัวน้อยครับนะ

ลูกเป็นคนดีเด็กดีขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็ต้องขอบคุณที่ตัวพ่อแม่เองเนี่ย

แล้วเขาอยากทำงานเป็นจิตอาสาก็ส่งเสริมเขาต่อไปนะฮะ
ถือว่าเป็นงานที่ดีแล้วก็มีเกียรติเหมือนกัน